หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการแฟชั่นรวมไปถึงวงการบันเทิงนะคะ
ต่างก็โพสต์แสดงความไว้อาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้นะคะ
ซึ่ง จากอุบัติเหตุนะคะทางรถยนต์นะคะทำให้สไตลิสต์และพิธีกร
รายการแฟชั่นอย่างเซนติเมตรเนี่ยต้องเสียชีวิตลง
ทางด้านพลอยเชอร์มานางเอกชื่อดัง
ก็ได้เขียนข้อความแสดงความเสียใจถึงผู้เสียชีวิตเอาไว้ว่า
เจ้าตัวเพิ่งจะมีโอกาสไปเที่ยวด้วยกัน
และมีความสุขมากไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นคืนสุดท้ายที่ได้เจอกัน
พร้อมกับบอกว่าหลับให้สบายนะ
เช่นเดียวกับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะคะ
ที่ได้โพสต์ภาพแชทพูดคุยกับเซนติเมตร
แล้วก็โพสต์ข้อความขอโทษที่ยังไม่ได้พาน้องเป่าไปเจอ
ยังมีพี่โอปอลปณิสรานะคะสาวไอด้าโต้งทูพีครูพี่ลูกกอล์ฟ
พิธีกรร่วมรายการอย่างเจนี่ปาหนันแล้วก็พีชกาชัย
แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนที่ร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้
รวมถึงบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
คือจะบอกว่าสำหรับเซนติเมตรเนี่ย
เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงแฟชั่นนะคะ
แล้วก็เพื่อนสนิทอย่างคุณเจนนี่ปานันเองเนี่ย

แต่ตอนนี้ เนี่ยพี่เจนนี่บอกว่ายังอยู่ในอาการช็อก ค่ะ
แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะให้รายละเอียดอะไรนะคะ
เพราะว่าเพิ่งจะแยกกันเมื่อคืนนี้แล้วก็เกิดประสบปฏิเหตุขึ้น
ถูกต้องแล้วคือคุณเจนี่เองก็มีการโพสต์ข้อความไว้เยอะแยะ มากมายนะคะ ใช่ค่ะ
ว่าเธอช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเธอก็ไม่คิดว่ารถที่ผ่านไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นรถของเพื่อน
แล้วร่างที่นำขึ้นมาเนี่ยกู้ภัยช่วยขึ้นมาจะเป็นเพื่อนตัวเอง
พีทกาชัยเองก็บอกว่าจริงๆไม่อยากจะโพสต์ถึงเลยค่ะ

เขาบอกว่าพิกชัยเนี่ย ห้ามนะอยากจะให้กลับกรุงเทพด้วยกัน
แต่ว่าทั้งคู่บอกว่าจะอยู่ต่อก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ